จะคล้ายกับวัวหายล้อมคอกเหมือนกัน
ล่าสุดกำแพงเพชรต้องตรวจกันหน่อย
ลงพื้นที่ไปตรวจสถานบันเทิงมันมีทางหนีไฟไหมล่ะ
มันมีระบบเตือนภัยไหมล่ะถูกไหมฮะ
เพราะว่าก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุซ้ำรอยเหมือนที่ชนบุรีอีก
เมื่อคืนนี้เขาก็ไปกันนะออกไปตรวจเลยครับ
สถานบันเทิงชื่อดังสองแห่งกลางเมืองกำแพงเพชรเลย
ไปตรวจก็เน้นย้ำกับเรื่องของมาตรการป้องกันไฟไหม้นี่แหละ
นะครับนะการลงพื้นที่ก็มีหลายฝ่ายทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจภูทร

ช่วงค่ำเมื่อวานเขาก็เข้าไปที่โรงเบียร์บางบาที่แรกก่อนข้างในอะ
ดูซะรอบข้างในเป็นยังไงข้างนอกเป็นยังไง
มีกล้องวงจรปิดไหมนะฮะมีพนักงานคอยประจำอยู่ที่ประตูหนีไฟหรือเปล่า
ประตูหนีไฟมีห้าประตูนะติดตั้งถังดับเพลิงไหมอ่า
มีหรือเปล่าไหนขอดูหน่อยก็เปิดดูสุ่มดูถังดับเพลิงว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
ทำไมมันไม่ค่อยดังล่ะอืมเออแล้วถ้าเกิดว่าคนเขาเที่ยวกันอยู่
มันจะได้ยินไหมล่ะเมื่อคืนนี้มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่
นะครับก็ต้องแก้ไขกันไปอันนี้ถังอันนี้ใช้ได้
ก็พอที่นี่เสร็จปุ๊บก็ไปต่ออีกจุดหนึ่ง
เป็นสถานบันเทิงอีกจุดหนึ่งที่ชื่อดังของกำแพงเพชรก็คือ
ด้านหลังร้านมีป้ายบอกทางนะเอาโอเคประตูเปิดเข้าออกง่ายได้
นะครับแต่สิ่งที่สถานบันเทิงสองแห่งนี้ต้องปรับปรุงนะ
เฉพาะกำแพงเพชรคือไอ้เสียงสัญญาณเตือนภัยมันไม่ค่อยดัง มันไม่ค่อยดัง
มันไม่ค่อยดังมันไม่ค่อยดังถึงแม้มันจะใช้งานได้
ว่ามีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันต้องมีระบบไฟฟ้าสำรองด้วย
ไม่ใช่แบบมืดพึบไปแล้วคนจะมองหาทางออกไม่เจอ
อันนี้ผู้ประกอบการทั้งสองแห่งเขารับปากเดี๋ยวจะแก้ไข
อันนี้เฉพาะแค่สองแห่งนี้ที่กำแพงเพชร
หวังว่าที่อื่นจะเขาเรียกว่าอะไรตื่นตัวตื่นตัว
มาดูสถานที่ของตัวเองร้านอาหารผับบาร์ตัวเองว่า
มันมีระบบแบบนี้ป้องกันเหตุซ้ำรอยที่มันจะเกิดขึ้นได้
เห็นจากภาพข่าวคำว่าทางหนีไฟเนี่ย

อยู่ในที่มืดการติดตั้งป้ายควรจะมีไฟด้วย
ให้มันชัดเจนอย่าเอาอะไรไปบังมัน
ถือเป็นการถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
จะได้ไม่ซ้ำรอยอีก